จอมปลวกแปลกแปลกยังไงแปลกยังไงเพราะว่าเขาบอกว่ารูปร่างเนี่ยเหมือนคนนั่งขัดสมาธิครับ
คุณผู้ชมหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

คนนั่งขัดสมาธิเหมือนไหม
น้ำแข็งมองว่าแค่เหมือนคนผู้ชาย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือป่ายางนานะครับ
ที่หลังบ้านพักเลขที่เลขที่เลขที่

ทับหนึ่งหมู่หนึ่งบ้านทรงนะครับ
ตะบนย่านรีกะบินบุรีปลาจีนบุรีครับ
คือที่นี่เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะ
นางสาวนิตยาจันเพ็ญลูกสาวเจ้าของสวนเล่าบอกว่า

ก็มาเจอจอมปลวกมาเจอจอมปลวกระหว่างตัดต้นไม้คนงาน
ก็เล่าว่าจู่เลื่อยยนต์มันขัดข้องขึ้นมานะครับ
ก็ต้องจุดต้องจุดทูบคือไหว้เจ้าที่เจ้าทางว่างั้นเถอะนะ
เลื่อยยนต์ก็สามารถกลับมาใช้ได้ตามปกติ
พอชาวบ้านรู้ข่าวนะครับว่ามีจอมปลวกแปลกใช่ไหม
มาเลยมามาขอโชคขอลาบกันนะครับ
ซึ่งก่อนอันนี้ก็เคยมีจอมปลวกขนาดใหญ่นะครับ
ตอนนั้นน่ะนะรูปทรงคล้ายพญานาคเจ็ดเสียนมาแล้วนะ
ส่วนครั้งนี้เธอเห็นเลขฮะพี่เห็นเลขสามตัวน้อง
นี่ครับจากส่วนที่ คล้ายส่วนหัวของคนนั่งขัดสมานี่แหละ
ฟังจากพี่เขาดีกว่าครับ

แต่มันก็ใกล้เคียงเนอะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเลขสามมาชัด เลขสามชัดใช่ ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมเออน้ำแข็งดอม
เพราะถ้าเห็นทั้งฐานก็คล้าย

เห็นทั้งตัวก็คล้ายคน นั่งขัดสมาธิเหมือนกัน ค่ะ
ค่ะของน้ำแข็งพาไปดูจราเข้
จราเข้ในท่ายืนด้วยคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวมีอะไรนะมีเนื้อวัวสดเอามาให้จราเข้
นี่ จราเข้ในท่ายืน รูปปั้นหรืออะไร?
สตาร์ฟไว้แบบนี้ มันเคยมีชีวิตเหรอเนี่ย
ใช่นี่ค่ะที่วัดหัวทุ่งอำเภอสามโก้ที่อ่างทองนะ
เมื่อกี้เห็นชาวบ้านเขามีขบวนกลองยาวใช่ไหม
ป่าแห่รอบวิหารแล้วก็แห่รอบวิหารเสาห้า
ข้างในประดิษฐานหลวงพ่อโสตะ
พระประธานศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านในพื้นที่เขาเคารพสัทธานี่ค่ะ

โอ้โหอัคระที่ลงอยู่บนตัวจราเข้นี่
ถูกสตาร์ฟไว้ในท่ายืนแล้วก็ลงยันเลขอัคระอยู่เต็ม
ตัวไปหมดเลยนะมีอยู่สองตัวเมื่อกี้ถ้ายืน

แม่ก็ต้องเอาเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันหน่อยนะ
รู้ไหมมีคนที่เคยมาขอแล้วสมหวัง
ก็เอาเนื้อวัวเอาเนื้อวัวมาแก้บน
เล่าให้ฟังบอกว่าตกงานแล้วก็มาขอหลวงพ่อโสตะ
ขอให้ได้งานทำขอให้ได้เลี้ยงดูครอบครัวได้

พอสมใจปรารถนานี่ค่ะเนื้อวัวที่เอามาถวาย

เนื้อวัวก็เอามาแก้บนกับจอราเข้ค่ะ
แล้วบุญต่อบุญหน่อยไหมโชคต่อโชคหน่อยไหม

อะไรอะสิบสองอันนึงแล้วก็หนึ่งอันนึงอะหนึ่งสอง
ส่วนที่สุรินเนี่ยคุณผู้ชมคนแห่ไปรอรับแจก

มีรุ่นด้วยรุ่นเจริญพรหกสิบหกครับ
บรรยากาศนี้เป็นที่วัดพัฒนาธรรมาราม

เหรียญพระเครื่องรุ่นเจริญพงศ์หกสิบหกครับ

ฉลองอายุครบแปดรอบ
ก็คือเก้าสิบหกปีของหลวงปู่เห็งปภาโส
เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม
แล้วก็ปัจจัยที่ได้เงินที่ได้จะไปสมทบทุน
สร้างมณฑลรูปเหมือนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
ในช่วงพิธีพรามครับบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็มีประชาชนมีนักเสี่ยงโชค
ไปส่องเลขทูบด้วยที่ปักบนหวีกล้วยเนี่ย
เลขทูบเออนี่
ที่เขาใช้ทำพิธีกันไอ้หวีกล้วยเนี่ย
เลขที่ได้คือหนึ่งเจ็ดเก้าครับ
แล้วก็มาอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญ

ของหลวงปู่เห็งประพาโสรุ่นเจริญพรหก
เขาแจกกันเท่าไหร่กี่เหรียญเนี่ย

นี่ใครเดินผ่านแจกใครเดินผ่านแจกแบบนี้ครับ
ทั้งชาวบ้านทั้งเซียนพระจากทั่วประเทศ
มากันเป็นพันคนกรูขึ้นไปรอรับเหรียญด้วยความศรัทธา
บางคนไปเก็บไว้บางคนปล่อยเช่าต่อก็มี
และไม่พลาดจะนำหมายเลขที่ตอกในเหรียญเนี่ยไปเสี่ยงโชคกันด้วยครับ
โดยหลวงปู่เฮงประพาโสเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม
เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวอีสานใต้
อย่างอะไรบ้างล่ะสุรินบุรีรำเนี่ย
แล้วก็รวมไปถึงชาวกัมพูชาแถบชายแดน
จะเลื่อมใสสัทธาลูกศิษย์เพียบครับ ครับ
ส่วนผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ชมแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
แม่ค้าออนไลน์ฝันเห็นวัดบางกุ้ง
วัดบางกุ้งเนี่ยนะครับเป็นวัดเก่าแก่สร้าง

แต่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
เธอต้องไปครับต้องไปให้ถึงที่เลยฮะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าโบสถ์ที่เราฝันเห็นเลยนะคะ
ในฝันนะเราฝันว่าเราได้ยืนอยู่ตรงนี้

เราฝันอย่างเงี้ยสองคืนติดจนวันนี้นะคะ
ได้มีโอกาสมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ

แต่เราเข้าไปข้างในเราไม่สามารถถ่ายรูปออกมาได้นะคะ
นั่นคือในฝันครับแต่คราวนี้เธอ ไป ถึงแล้ว และนี่ ก็เป็นบรรยากาศ
ไปถึงแล้วคือบอกว่ามีโอกาสมากราบไหว้นะครับ
สวยเหมือนในฝันเลยตรงกับในฝันทุกอย่างเลย
เธอบอกเธอขนลุกมากนะตอนเดินเข้าไปข้างใน อืม
แต่ไม่สามารถถ่ายรูปได้ตามกฎของวัด
ก็ขอให้ลูกค้านะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ
เงินทองไหลมาเทมาด้วยเทินเธอบอกแบบนี้
ทีมข่าวก็ทราบว่าเจ้าของคลิปเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหม
ไปที่วัดบางกุ้งใช่ไหมวัดเก่าแก่นะครับ
ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เธอฝันสองคืนติดเห็นวัดนี้
จากนั้นเธอก็เอาเครื่องเส้นไหว้ครับเข้าไปไหว้ขอพรพระในอุโบสถ
ที่ปกคลุมด้วยรากของต้นโพนะครับแล้วก็ไปขอโชคลาภที่สรรเจ้าแม่จันเจ้า
หรือสารองค์หญิงมณฑาทิพย์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันคุณผู้ชม
แล้วก็ไปถึงที่แล้วมันต้องทำให้ครบเธอบอกไปล้วงหายเสี่ยงทายด้วย
ได้เลขมาสามตัวนี่ครับเห็นชัดแล้วนะเห็นชัดแล้วใช่ไหม อืม

ค่ะสะสมกันเข้าไว้นะคะวันศุกร์นี้นะสิบ สิบหกนะจะได้ลุ้นกัน
นี่คนนี้ ไม่ใช่คนนี้ ตัวนี้เขาจิกเก่งจิกเลขอะไรบ้างลองดูค่ะ โอ้จิกอีกแล้ว อ่าเอา เอา ตัวไหนก็ได้ เลือกอยู่นั่นแหละตั้งนานก็ไม่ซื้อเอาเอาไปไหน
ลุ้นกว่าไก่ก็ พวกเรา หนึ่งแปดแปดแปด ขายขายไปยังคู่นั้นอะ ฉบับนั้นเบิร์ดเอา
นะ เออเบิร์ดเอานะ อยากได้ใช่ไหม แผงนี้เกลี้ยงแล้วพี่เบิร์ตถ้าอยากได้ไปรอหลังออฟฟิศนะคะ
เจ้าตัวนี้จิกเก่งจริงคุณผู้ชมลูกค้าคนอื่นก็ลุ้นไปด้วยไง
เพราะว่ารอเลือกเลขอยู่แหม่เสียงป้าก็ลุ้นนะคะ
ก็เขาบอกว่าไก่จิกมาได้เนี่ยจิกไม่เลิกเลยคือแปดแปดกับหนึ่งแปด
พอชาวเน็ตเห็นแบบนี้ใช่ไหมโอ้ยงั้นก็ต้องไปต่อยอดเพิ่มค่ะ
ต่อยอดเพิ่มเป็นอะไรเจ็ด แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด แปดก็มีเหมือนกันนะคะเอา

ดูของแปลกอีกอย่างที่กาญจนบุรีคุณผู้ชมฮะตั้งตระหง่าน โดด้วยฮะ อะไรอะ

อะไรอะไม้ขีด
ประหลัดขิกฮะ พี่เบิร์ดพี่ น้ำแข็งฮะ เออปลายแดงๆหน่อย เออประหลัดขิก โอ้
เราเคยบอกว่าอะไรนะถ้าประหลัดขิกมันเล็กใช่ไหม

ใหญ่เหลือเกินคุณผู้ชมอยู่บนส่วนพ่วงของรถลากแบบนี้
อยู่ข้างถนนแสงชูโตสายสามสองสามกาญจนบุรีไซโยก
ใกล้ๆสามแยกช่องแคบในพื้นที่อำเภอไซโยก
ใครขับผ่านไปผ่านมาก็ตกใจแล้วก็แปลกใจว่า

นักข่าวเลยไปถามชาวบ้านในพื้นที่อย่างพี่มาโนธครับเล่าให้ฟังว่า
ประหลัดขิกยักษ์อันนี้ความยาวสี่เมตร
แกะสลักจากไม้กระพงน้ำหนักราวหกร้อยกิโลกรัม
โอ้โหนำมาตั้งตรงจุดนี้ตามความเชื่อคนโบราณนะ
หวังจะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็เชื่อกันว่าขนาดของประหลัดขิก

เผื่อว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์

จะได้โดนบันดาลให้ฝนตกตามที่ชาวบ้านอธิษฐานขอไว้
หากใครอยากจะลองทำตามก็ทำได้ตามสบายเลยไม่สงวนลิขสิทธิ์
ถือเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ใช้เรียกฝนนั่นเองครับ
ประหลัดขิกมาเมื่อไหร่น้ำมาเมื่อนั้นฝนมาเมื่อนั้น
แล้วฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยชาวบ้านก็จะแห่ประหลัดขิกไปรอบหมู่บ้าน
ให้มันตรงานไปทั่วหมู่บ้านแบบนี้เลยครับ